ค่ะเอาให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะได้รีบส่งไปค่ะ
ได้ได้อาจจัดการให้ไวนะจ๊ะไม่มีลิงช่วยก็ต้องช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกันนะ
สวัสดีนะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้เตรียมรับมือกับฝนที่จะตกลงมาได้เลยค่ะ
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานที่ไม่ค่อยได้รับฝนวันนี้เนี่ยท่านจะชุ่มฉ่ำแล้วนะคะ
เป็นพื้นที่ไหนบ้างช่วงเวลาใดดูข้อมูลกันเพิ่มเติมนะคะ
จากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
เห็นเลยว่าต้นสัปดาห์นี้มาพื้นที่ประเทศไทยปกคลุมไปด้วยเมฆ
มีสัญลักษณ์สีเขียวสีส้มสีเหลืองนี่บ่งบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวจะได้รับฝนนะคะ
ปัจจัยหลักจากความกดอากาศเท่าตรงนี้นะคะเป็นแผนที่อากาศ
เส้นตรงนี้นะคะคือเส้นหนึ่งพันสี่นะคะ
รวมไปถึงเส้นหนึ่งพันหกตรงนี้ก็คือบริเวณแนวที่ฝนนั้นนะ
จะมีโอกาสตกลงมาค่ะเพื่อให้ได้ดูกันอย่างชัดเจนเห็นภาพกันมากขึ้น
เราไปดูโมเดลจำลองทิศทางฝนกันบ้างนะคะ
ก็คือเส้นขาวนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดมามีกำลังแรงขึ้น
พาดผ่านภาคใต้ภาคตะวันออกนะคะขณะที่ยังมีลมอีกลมหนึ่งคือลมตะวันออก
และตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นมาค่ะก็ส่งผลทำให้ทั้งภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้มีฝน
แต่เช้าเช้านี้เป็นการตกประปรายจะเห็นภาพนี้ค่ะก็คือเริ่มช่วงบ่ายละ
บ่ายสองบ่ายสามหลังจากบ่ายสามขึ้นไปเนี่ยค่ะหลายพื้นที่จะมีฝนตกชุกหนาแน่น
ภาคใต้เห็นไหมคะภาคตะวันออกภาคกลางก็มีภาคใต้ที่ตกลงมาต้องระวังแถบนี้ค่ะ
อันดามันนะคะกระบี่พังงาจะมีโอกาสคลื่นสูงประมาณสองเมตรด้วยเหมือนกัน
วันนี้โดยรวมแล้วนะคะภาคเหนือภาคอีสานจะมีฝนตกประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
จะเป็นฝนตกลักษณะได้น้ำได้เนื้อเป็นฝนแบบเม็ดตกลงมา
ที่คุณผู้ชมเก็บกักน้ำไว้ใช้ได้เลยขณะที่ภาคกลางจะมีฝนตกช่วงประมาณค่ำนะคะ
ตอนกลางของประเทศส่วนภาคตะวันออกนั้นชนบุรีระยองตราด
สำหรับกรุงเทพมหานครแล้วตกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ค่ะ
แล้วก็เช้านี้กรุงเทพมหานครจะออกทำความสะอาดถนนด้วย
รวมไปถึงฉีดพ่นยานะคะ
ในการกำจัดยุงที่เป็นแหล่งเพาะพันธุยุงหลาย
ก็สามารถสอบถามเจ้าที่สำนักงานเขตกันได้ด้วยนะคะ
ส่วนใครจะทำการเกษตรนะคะ
ช่วงนี้ฝนเทลงมาแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสดีสำหรับหลายคน
แล้วก็อย่าลืมกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้สำรองเอาไว้เผื่อยามหน้าแรงด้วยนะคะ

จะต้องมาปีนขึ้นต้นไม้เองซะแบบนี้
เดี๋ยวจะเป็นอะไรไปลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ